ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อยนะครับ

ผีแม่ม่ายระบาดหนัก เลยทีเดียว มาเป็นอย่างกับเชื้อโรคเลย แพร่ระบาดกันเอ้าเ ป็ นเรื่องราวของความ เชื่อไม่ไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องพิษสุนัขบ้า อีกแล้วเหรอ อุ๊ย โอ้ พิษสุนัขบ้าหรือเปล่าคุณ
แต่เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เขาเชื่อกันว่าผีแม่ม่ายระบาดหนักในหมู่บ้าน

ก็ต้องมีวิธีแก้เคล็ดกันแหละครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแก้กันยังไง

นี่ครับเสื้อผ้าเขาห้อยกันไว้หน้า

เคล็ดต้องเป็นเสื้อที่มันสีฉูดฉาดคือสีแดง

หรือบางบ้านไม่มีสีแดงก็ชมพูอย่างนี้แหละ

นี่ตรงเสื้อไว้บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย

เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าที่นี่อยู่ตรงไหนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดที่บ้านวังลึกหมู่ที่สี่ตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นี่แหละครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่นะก็มีครัวเรือนกว่าห้าร้อยหลังคาเรือน
เข้าไปถึงในหมู่บ้านก็จะพบว่าตามหน้าบ้านหน้าประตูของทุกหลังคาเรือน
มีเสื้อยืดสีแดงแขวนเอาไว้หน้าบ้านเกือบทุกหลังคาเรือเลยครับ
แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยนะที่เสื้อเนี่ยว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย

ใช่เป็นความเชื่อของชาวบ้านในการหลอกผีแม่ม่ายนั่นเอง
ถ้าผีจะมาหลอกเราเราก็หลอกผีล่ะ
เป็นยังไงล่ะโดนคนหลอกซะก่อนปะโถเอ้ย
ไปถามคนนี้ครับนางคำมาเฟือง
ชาวบ้านของหมู่บ้านนี้ก็เล่าว่าที่ชาวบ้านเขาพากันเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ยนะ

ไม่ได้ตากเสื้อไม่เกี่ยวกับการตากเสื้อแต่อย่างใด
แต่เนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ติดกับแนวติดต่อกับบ้านวังลึก
ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
เกิดเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันหาสาเหตุไม่ได้
บางคนไม่เคยเป็นโรคอะไรมาก่อนเลย
อยู่ลมชักเสียชีวิตไปตกอกตกใจก็เลยคิดว่าเป็นพ่อผีแม่ม่าย

อันนี้ไม่ใช่ผีแม่ม่ายมั้ง

ค่ะหยุดกลับมา โอเค

นี่เขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่เขาก็พากันไปหาหมอดู
บางคนก็พากันไปหาคนทรงเจ้า

มีผีร้ายตัวหนึ่งออกอารวาส
เป็นผีผู้หญิงและเป็นม่าย

ที่ไปฟังหมอดูกับคนทรงเจ้ามา
ดังนั้นชาวบ้านก็เลยพร้อมใจกัน

เขียนหนังสือไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย

หลังนี้ไม่มีผู้ชายพ่อม่าย
ทำแบบนี้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว

เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วย

เดินผิดหมู่บ้านบ้านนี้เขาตากผ้าอะไรกันหน้าบ้านทุกหลังเลยไม่ใช่นะ

ได้ไม่ได้อีก ตกใจกันอีกเอ้าก็ว่า

จากความเชื่อของชาวบ้านเขา

หลายที่มากนะไม่ใช่แค่จังหวัดแพร่ที่เดียวนะคะ

มันมีความเชื่อที่แตกต่างกันหลายที่เหมือนกัน
มีวิธีที่แบบแก้เคล็ดหลายวิธีด้วย
ถูกต้องแล้วบางที่ก็ทำขึ้นมาเป็นหุ่นเลย
จำได้ไหมทำเป็นหุ่นคนขึ้นมาใส่เสื้อสีแดงขึ้นมาเลย
ก็แล้วแต่ท้องที่แตกต่างกันออกไปนะ
เพราะว่าประเพณีความเชื่อมันมีอยู่ทุกท้องที่